ต่อหน่อยนะคะที่ปฐุมธานีที่ว่ามีเยาวชนอายุ สิบหก ปี โอ๊กอะค่ะ ครับ
ถูกยิงคือตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์คือเพื่อนอยู่ด้วยกันประมาณสักสิบห้าคน
ยืนคุยอะไรกันสักอย่างอยู่แล้วมือปืนเหมือนซุ่มอยู่ในมุมมืดนะคะ
พอโอ๊คหันไปตะโกนถามว่าใครอะ ได้ยินเสียงดังปั้งกระสุนนี่เข้ากกหูนะคะ ครับ
แล้วก็ฝังในโอ๊ครู้สึกตัวทุรนทุรายตลอดเวลาอาการตอนนี้คุณหมอบอกว่าสาหัสเพราะว่าสมองตายค่ะ
คุณผู้ชมลองดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ

คนที่ถูกยิงเนี่ยคือนายนิติภูมิหรือว่าโอ๊คนะคะ

แน่นิ่งลงไปแต่ว่ายังไม่ได้หมดสติค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจสพคูคศเนี่ยตรวจสอบแล้วก็พบว่าโอ๊คถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กกหูกระสุนฝังในอาการสาหัสนะคะ
ทีมข่าวไปดูกระท่อมหลังบ้านที่กลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บทำเอาไว้ค่ะ
ที่เขามักจะมาอยู่รวมกลุ่มกันนะคะ
มีการเอาผ้าใบมากั้นไว้ในลักษณะเป็นห้อง
มีที่นอนเข้าของเครื่องใช้เต็มไปหมดเลย
ก็สอดคล้องกับที่ชาวบ้านบอกว่าหลายวันก่อนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ สองถึงสาม นัด
ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเหมือนเป็นเป็นเพลิงพักหรือว่าเป็นจุดพักรวมตัวกันอะไรแบบนั้นนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับยายของ เอ่อเพื่อนของโอ๊คค่ะเป็นยายของนายบี๊ดนะคะ
ยายบอกว่าตอนนี้หลานเครียดมาก เพราะว่า พอตำรวจเอาตัวไปสอบปากคำอะ
หลานก็รู้สึกกังวลแล้วก็เครียดเพราะไม่รู้ว่ามูลเหตุมันเกิดจากอะไร
ส่วนโอ๊คก็เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานยายก็ไม่รู้หรอกว่าหลานไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครที่ไหนเขาบ้าง
แต่อยู่ที่บ้านก็ไม่เคยมีใครมาหาเรื่องนะแต่ตอนนี้ที่ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ก็ห่วงหลานอยู่เหมือนกัน
กลัวจะมีคนร้ายกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกอะ อันนี้แม่ก็บ่ฮู้เนาะเรื่องของวัยรุ่นเขา อันนี้ก็บ่รู้จัก นะ เขา เคยมาหาเรื่องเขาในหมู่บ้านอยู่บ่ มันก็บ่บ่บ่บ่มีค่ะออกออกอาจสิออกไปข้างนอกเฮาก็บ่รู้ตรงนี้ เออเฮาก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะเออ อืม เขาได้ถามบีดบอกว่าเอ้ยหลานเขานี่มันมีเรื่องมีราวนำผู้ใดอยู่บ่แม่ ก็ได้ถามจะสอบถามอยู่ ตัวนี้เด็กน้อยมันก็บ่บอกเนาะ ทีถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้เราให้ดูภาพจากกล้องวงจร
ที่ว่าเห็นเป็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ
นะคะกลุ่มคนร้ายรออยู่ที่ต้นมะม่วง
ถัดจากบ้านของชาวบ้านคนนี้ไปนิดเดียวเอง

ชาวบ้านเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการล้างแค้นเอาคืน
เพราะหลายวันก่อนเห็นมีวัยรุ่นก่อเหตุไล่ฟันกันที่ร้านสะดวกซื้อหน้าหมู่บ้าน
เหตุการณ์แบบนี้คนที่ปวดใจที่สุดก็หนีไม่พ้นพ่อกับแม่นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อแม่ของโอ๊คนะคะคุยทางโทรศัพท์ค่ะ
พ่อแม่บอกว่าอาการโอ๊คตอนนี้เนี่ยไม่รับรู้อะไรแล้ว

หมอที่ทำการรักษาบอกพ่อกับแม่ว่า
ตอนนี้โอ๊คสมองตายจากการที่ถูกปืนยิง

ส่วนชุดสืบสวนสอบปากคำเพื่อนสนิทในกลุ่มอย่างละเอียดตลอดทั้งคืนนะคะ

เนี่ยเคยมีเรื่องไล่ฟันกันที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
หลังจากนี้จะเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เพราะถือว่าอุกอาจมากจริงค่ะ